หนึ่งเรื่องที่ชาวโซเชียลก็ไถกันจนแทบไม่ได้หลับได้นอน

คุณพนิดาคุณแม่พนิดาเนี่ย
คือคุณแม่แท้ของคุณตังโมจริงหรือเปล่า
มันมีกระแสออกมาไงว่าเฮ้ยมันมีข่าวก่อนหน้านี้ลงออกมานะว่า
แม่แท้คุณตังโมเสียชีวิตไปแล้ว

เอาชาวเน็ตคราวนี้ตาจากที่โหลอยู่แล้วโหลหนักกว่าเดิมอีก
ตกลงยังไงไปขุดข่าวกันมาว่าตกลงใช่ไม่ใช่อะ
ฟังค่ะฟังไทยรัฐนิวโชว์อธิบายให้ฟังนะ อะเอางี้ก่อนละกัน
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นความผิดหวังไหม
ที่ฟังคำตอบของคุณแม่คุณแตงโมที่ไปออกให้สัมภาษณ์ตามรายการต่าง
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าคุณพนิดาไม่ใช่แม่จริงของคุณแตงโม ฮะ
โลกโซเชียลมีคนขุดข่าวเก่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บอกแบบนี้ค่ะว่า
แม่แท้คุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เนื้อข่าวเขียนแบบนี้ดิฉันอ่านเนื้อข่าวให้ฟังก่อนนะคะ
มีข่าวเลือไปทั่วหมู่บ้านโพมูลในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
กรณีแม่ดาราสาวชื่อดังเสียชีวิตแล้ว
โดยญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านโพมูล

ญาติผู้เสียชีวิตกำลังนั่งปรึกษาหารือถึงการติดต่อกับดาราสาว

พี่สาวคือนางภัยรัฐชัยมงกุฎ
ประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์และเสียชีวิต

พี่สาวร้องคร่ำครวนบอกอยากเจอลูกสาวที่พลัดพรากจากกันมานานหลายสิบปีตั้งแต่ยังเล็ก

เกิดวันที่ สิบสาม กันยายน
ชื่อจริงวันวิสาสุวรรณพร
ชื่อในวงการนักแสดงแตงโมพัทรธิดาพัชระวีรพงศ์โอ้โห
วันเกิดก็ตรงปีเกิดก็ตรง

เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือนี่คือแม่ที่แท้ของคุณแตงโม

ซึ่งญาติเนี่ยก็เลยบอกว่าอยากจะติดต่อคุณแตงโมให้มากราบศพแม่เป็นครั้งสุดท้าย
เพราะคิดว่าคุณแตงโมยังไม่ทราบว่าคุณแม่แท้เนี่ยเสียชีวิตลงแล้ว
ญาติเล่าบอกว่านางภัยรัฐกับสามีเลิกรากันไป
โดยคุณตังโมไปอยู่ในความดูแลของผู้เป็นพ่อ
ตลอดเวลานางภัยรัฐซึ่งก็คือคุณแม่เนี่ยพยายามติดต่อกับลูกสาวแต่ว่าติดต่อไม่ได้

พอข่าวนี้มันเกิดขึ้นมาในปีห้าสามนะ

ตอนที่ข่าวนี้ออกมาคุณแตงโมเองก็ไปคุยกับคุณพ่อโส
ถามคุณพ่อว่าตกลงคุณแม่เป็นใคร

โสก็บอกว่าไม่ใช่

ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย
คุณแม่พนิดาบอกว่าไม่เป็นไร

แม่เองจะชี้แจงความจริงให้ทุกคนได้เห็น
แม่พนิดาเอาใบเกิดมาโชว์เลยค่ะ

แรกเกิดแตงโมชื่อเด็กหญิงแตงโม

เป็นลูกสาวนางพนิดาศิระยุทธโยธิน
และนายโสพลพัชระวีรพงศ์
สรุปสั้นง่าย

คนนี้คนที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ต่างที่เราได้เห็นกันในช่วงเวลาที่มันเกิดเรื่องราวคุณแตงโม
คือคุณแม่ที่แท้จริงของคุณแตงโมนะคะ
ไม่มีแม่ปลอมไม่มีแม่คนอื่นใดทั้งไหนทั้งนั้น
คุณแม่พนิดาคือคุณแม่จริงคุณแตงโม

ส่วนครอบครัวที่เสียชีวิตจังหวัดอุบลราชธานี